ที่วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองมีประชาชนแห่มาไหว้ขอพรพญานาค
หลังพบเสียญพญานาคโผล่ริมแม่น้ำระยองบริเวณข้างวัดหลังทราบข่าว
ก็มีประชาชนต่างเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
เพื่อมาจุดทูปแล้วอธิษฐานขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย
บางคนก็ได้มีการนำธนบัตรมาวางไว้ที่บริเวณพญานาคที่บริเวณด้านข้างอีกด้วย
นางสดชาวบ้านในพื้นที่หนองบัวลำพูบอกว่าเดินทางพาลูกสาวมาพบ
หลังจากที่ทราบว่าลูกสาวเนี่ยมีการพบเสียญพญานาคตนเองก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
ก็เลยเดินทางมาที่วัดทันทีส่วนคนส่วนตัวแล้วนั้นมีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว
มาไหว้ขอพรแล้วก็อยากดูให้เห็นกับตาตัวเอง
ทั้งนี้เธอได้มีการจุดทูปแล้วไหว้ขอพร